มาดูเรื่องนี้ดีกว่าตามความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตเขายังติดใจอยู่นะคะสำหรับเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชที่สามีเนี่ย
ฆ่าภรรยาตัวเองอย่างโหดเยี่ยมคือตบหลายครั้งแล้วก็เอาท่อเหล็กเนี่ยฟาดเข้าไปที่หัวหลายๆครั้งจนภรรยาตาย
โดยอ้างบอกว่าภรรยาเนี่ยแอบไปทำแท้งท้องสี่เดือนแล้วแอบทำแท้งแล้วแค้น อืม
เรื่องนี้ครอบครัวฝั่งคนตายยังติดใจอยู่ว่าเป็นการจัดฉากเป็นอะไรหรือเปล่ามีเงื่อนงำอยู่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีการไปเก็บกระดูกของผู้ตายแล้วนะคะหลังจากที่มีการชาปนกิจไปแล้วเนี่ยค่ะ
เป็นพิธีเก็บกระดูกช่วงตีห้าครึ่งนะคะ นางสุกัญญามณีวงศ์ค่ะ
ก็เดินทางไปเก็บกระดูกของน้องสาวนะคะซึ่งก็คือผู้ตายนางสาวพัชราพรสุวรรณกาศวัยสี่สิบปี
ที่เป็นข่าวเรื่องว่าโดนสามีทำร้ายจนเสียชีวิตเพราะว่าไปทำแท้งเนี่ย
ครอบครัวเนี่ยไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดคีรีวันนาในตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางนะคะ
แต่ว่าไม่ขอให้สื่อถ่ายภาพขณะทำพิธีเก็บกระดูกเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวของครอบครัวด้วย
พี่สาวคนตายเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าก็ตั้งใจจะส่งวิญญาณน้องสาวให้ไปสบาย
ไม่ต้องมากวนคุณยายเพราะว่าเหมือนเมื่อวานเนี่ย
คุณยายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมีอาการซุดลงก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกันไหม
แล้วก็แม่โทรมาเล่าด้วยว่าตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นช่วงเช้ามืดเหมือนเห็นลูกสาวเข้ามาหาที่บ้านไปกราบแม่แล้วก็หายตัวไป
คือเธอก็ยังเชื่ออยู่ว่าคดีนี้มันมีมันมีเงื่อนงำมันมีอะไรบางอย่าง
ก็เลยทำให้น้องสาวเนี่ยเหมือนอยากจะมาสื่อสารครับ เธอบอกว่าเธอมั่นใจเลยว่าน้องเธอไม่ได้ตั้งใจทำแท้งตามที่กล่าวอ้างแน่
อืม เพราะน้องอยากมีลูกมากและถ้าดูไทม์ไลน์ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ย
ไปกรุงเทพในวันที่สี่สิงหาคมแล้วกลับมานครศรีธรรมราชในวันที่เจ็ดสิงหาคม
ทำแท้งด้วยระยะเวลาเพียงแค่นี้มันสั้นเกินไประยะเวลามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับเรื่องของการรักษาตัวเท่าไหร่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าน้องอยากมีลูกมากจริงเพราะฉะนั้นมันไม่น่ามีสาเหตุอะไรที่ลูกที่น้องจะไปทำแท้ง
สันนิษฐานว่าถ้าแท้งเนี่ยอาจจะเป็นการแท้งธรรมชาติหรือเปล่าเพราะว่าน้องเนี่ยมดลูกไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว
อาจจะหกล้มสะดุดล้มอะไรบนรถไฟแล้วก็เลยทำให้เกิดการแท้งหรือเปล่า
ใช่พี่มั่นใจถ้าน้องพี่ท้องจริงนะยังไงเขาไม่เอาออกหรอกเพราะเขาอยากมีลูกมาก
เออแล้วเขาก็จิตใจเขาทำไม่ได้หรอกมดแมงเขายังไม่ฆ่าเลย มันมันไม่ใช่
นี่ลูกตัวเองแล้วเขาก็อยากมีลูก พี่ว่าไม่ใช่อะไม่ไม่ได้ทำหรอก
แต่ถ้าจะล้มหรือจะโดนทำแท้งโดนทำให้ตายโดนให้แท้งนี่ไม่รู้ไง
อืมแต่ถ้าเขาจะไปทำเองอะเป็นไปไม่ได้ถึงไปทำนะช่วงเวลาที่เขาที่ผู้ต้องหาบอกอะ
มันมันพักฟื้นมันไม่ได้มันไม่ได้ไม่น่าจะลุกออกมาเดินนั่งรถไฟเป็น
แปดเจ็ดแปดร้อยโลมานี่ได้หรอก ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบ
ผลชนสูตรพลิกศพนะคะของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชออกมา
คือทางคุณหมอเขียนเอาไว้บอกว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการ
เสียชีวิตที่แน่ชัดได้เพราะว่าศพเนี่ยเน่าเปื่อยมากนะคะ แต่ในข้อ สองจุดหก คุณหมอเขียนเอาไว้นะคะว่าผู้ตายไม่ได้ตั้งครรภ์หลายคนก็เลยว่าเอ้าตกลงยังไงเนี่ยตกลงเรื่องที่กล่าวอ้างว่าตั้งครรภ์แล้วแอบไปทำแท้งจนเกิดเป็นสาเหตุเรื่องเศร้านี้มันจริงไม่จริงยังไง
สุดท้ายแล้วเนี่ยพอไปตรวจสอบ
เราได้เอกสารยืนยันการตั้งคันของผู้ตายมานะคะ
เป็นเอกสารที่เธอไปเจาะเลือดตรวจคัดกรองกลุ่มอาการดาวที่โรงพยาบาลในอำเภอฉวาง เก้า กรกฎาคมค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเอกสารเขียนชัดเจนว่าเธอมีอายุคันสิบห้าสัปดาห์สามวันคันสมบูรณ์
แล้วก็มีหนังสือบันทึกประวัติหญิงตั้งคันของเธอด้วยนะคะ
ระบุรายละเอียดการรับการตรวจเลือดรับวัคซีนบำรุงคันครั้งแรกวันที่เจ็ดกรกฎาคม
อันนี้ก็คือยืนยันแล้วแหละว่าเธอเนี่ยตั้งท้องจริง
ทีนี้กรณีนี้เนี่ยพี่สาวของผู้ตายก็บอกนะคะว่าถึงยังไงก็ยังติดใจเรื่องการตายของน้องอยู่ดี
ยิ่งฟังคำให้สัมภาษณ์ของนายตะวันสามีที่เป็นผู้ต้องหา
และข้อมูลพยานที่ญาติให้มาเนี่ย
สงสัยว่ามันจะเป็นการจัดฉากฆ่าหรือมีคนที่รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไหม
เพราะน้าสาวของนายตะวันกับพวกสี่คนเนี่ย
ขึ้นไปที่บ้านกลางดึก วันที่ สิบสอง สิงหาคม
หลังเกิดเหตุไปแล้วคุณไม่เจอศพเหรอ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าน้องสาวเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อย่างที่อีกฝั่งนึงเขากล่าวอ้างว่ามีประเด็นเรื่องนี้มาเกี่ยวข้อง
แต่เธอก็บอกเหมือนกันนะคะว่าตั้งแต่มาคบกับตะวันเนี่ย
เธอก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องสาวเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวหรือเปล่า
ก็สงสัยนะแต่ว่าก็ก็ได้แต่สงสัยเนาะมันไม่ไม่นั่นแต่ก็
ก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเขาถึง
คือถ้าคิดว่าเขาก็จะปัดความรับผิดชอบว่าตัวเองไม่ได้ทำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไอ้คนอื่นคือใครอะ
เออก็เพราะน้องพี่ก็ไม่ใช่คนพื้นที่ ใช่ไหมอะ
ก็ถ้าจะไปมีเรื่องศัตรูกับใคร ไม่น่าใช่
น้องพี่มันเป็นคนแบบไม่อะไรกับใครอะ
แบบไม่ได้ไม่เคยโกรธแค้นไม่เคยอะไรใครอะ
ก็อยากจะให้เขาลองตรวจสอบว่าว่าคือใครว่า

แล้วทำไมต้องขึ้นไปแล้วทำไมไม่เห็นน้องเรา

เศษค่ะคือบอกว่าทำร้ายภรรยาจริงแต่

อยู่ตรงบันไดบ้านชั้น๒
นี่นะนี่ฮะตอนที่ให้สัมภาษณ์กับคุณชมพู่สลันพัฒน์

เราได้คุยกับเพื่อนของนายตะวัน

สมมุติว่าชื่อในบาสก็แล้วกันนะเขาบอกว่าเขาสนิทกันมากเชื่อใจไว้ใจกัน บาสเนี่ยบอกว่าคืนวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่าน
ตะวันเนี่ยมาหาที่บ้านบอกว่าทะเลาะกับเมียมา

ซึ่งตอนที่ออกจากบ้านมาเนี่ย

ไม่ได้นอนจมกองเลือดอยู่ที่บันไดเจ็บสาหัสอะไรแบบนั้น
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ฆ่าด้วย
ซึ่งบาสมองว่าเรื่องนี้
มันเป็นลักษณะของการ จัดฉากหรือเปล่าคือฆ่าจัดฉากแล้วโยนความผิดให้
ตะวันหรือเปล่า บาสเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แก๊งค้ายาเสพติดที่เป็นเอเย่นรายใหญ่
ซึ่งมันมีเรื่องของยาเสพติดที่หายไปหลายพันเมตร
แล้วเคยมีคนมาซุ่มดูความเคลื่อนไหวที่บ้านของนายตะวัน
หลังเกิดเหตุมีคนใกล้ชิดสี่ห้าคนเนี่ย
เข้าไปรื้อค้นไปหาอะไรบางอย่างบนบ้านของนายตะวันด้วย

มันมี ของ ของ
แต่ผมไม่ทราบนะว่าของใคร

แต่ผู้หญิงคนนี้รู้เห็นการหาย

ทั้งที่ทั้งที่ว่าไม่ไม่ใช่คนพื้นที่นะ
หายไปไม่นานนะพี่
เพราะว่าเขาต้องการเข้าไปเอาบางสิ่งในบ้าน
ก็คือของสิ่งนั้นใช่ไหม
ครับทั้งทั้งที่รู้ว่าตายแล้วแต่แต่อยากให้ ผู้ต้องหา เข้าไปอีก
ผมมั่นใจอยู่นะครับ อดีตผมรู้ว่าแกเป็นยังไง
แกเพิ่งมาอยู่บ้านในหกเดือนเอง

แต่ การทำร้าย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีนะคะที่สพช้างกลางค่ะ
ก็เจอกับแม่ของนายตะวันผู้ต้องหานะคะ

ซึ่งแม่ก็บอกว่าก็ยังเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ
วันนี้ก็ตั้งใจจะเอาข้าวปลาอาหารมาให้ลูกชายก่อนที่ลูกเนี่ยจะถูกส่งเข้าเรือนจำ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวนายตะวันออกมาจากห้องควบคุมตัว
เพื่อไปฝากขังที่เรือนจำทุ่งสงศ์นะคะ
นายตะวันฝากบอกทีมข่าวแบบนี้ค่ะว่า
อยากให้ช่วยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาเพิ่มเติมหน่อย
แล้วก็อยากฝากไปถึงน้าสาวนะคะว่ากรุณาพูดความจริงด้วย
เคยมีคนมาข่มขู่ทำร้ายหรือว่าซุ่มดูความเคลื่อนไหวที่บ้านไหม
หรือมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
ซึ่งนายตะวันเนี่ยพยักหน้าแล้วตอบสั้นว่า
ใช่แล้วก็เดินขึ้นรถไปเลย
ก็ให้แกพูด เพราะว่าหลังจากที่ผมลงมาแกก็

ไปดูเขาบอกว่าแฟนเขาไปเรียกตรงบันได
ไปยืนตรงบันไดเขาก็ต้องเห็นอ่านั่นแหละ
เคยมีคนมาข่มขู่เราถึงบ้านถูกไหม ถูกไหม
ซึ่งคดีนี้นะคะตำรวจแจ้งข้อหานายตะวันเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วเจอนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับน้องสาวคนโตของตะวันด้วยนะคะกรณีที่ตะวันเนี่ยอ้างว่าน้าสาวกับพวกเข้าไปในบ้านหลังเกิดเหตุ
โดยน้องสาวบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้ด้วยว่าน้าจะมีส่วนรู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องการตายของพี่สะพ้ายยังไงบ้าง
เพราะว่าตั้งแต่วันที่พบศพก็ไม่ได้เจอน้าอีกเลยแต่ยอมรับว่าพี่ชายหรือว่าตะวันเนี่ยไปผัวพันกับยาเสพติดจริง
แต่ยังไม่รู้ว่าผัวพันในลักษณะแบบไหนหรือไปขัดแย้งกับใครก็อยากให้ตำรวจช่วยสืบให้ครบทุกประเด็นด้วย
มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว
ทีมข่าวเราก็ได้พูดคุยกับ
น้าสาวของตะวันด้วยนะคะ
แต่ว่าทางฝั่งของน้าเนี่ย

ว่าเธอไม่มีส่วนรู้เห็นการตายของนางสาว

แต่พอถามถึงเรื่องปมยาเสพติด

ชื่อจริงคือนางสาวพัชราพรเนี่ย ค่ะ

แต่ว่าใช้ไอ้ไม้อลูมิเนียมลักษณะ
ไม้ตากผ้าราวผ้าแถวนั้นฟาดเข้าไปด้วย

ซึ่งตอนนั้นบาดเจ็บไม่ได้ตาย
แล้วถ้าตาอยู่ตรงบันไดที่ชั้นสองของบ้าน
ตรงหน้าบันไดตรงนั้นทางลงเนี่ย

ก็เหมือนกับ อึกอึกอักอัก

ตอบกับสื่อนะคะ แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะฮะ

คือเอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งฝั่งของครอบครัวเครือญาติ

และฝั่งครอบครัวเครือญาติของพัฒน์ที่เป็นผู้ตาย

เบื้องหลังการตายทั้งคู่ทั้งสองฝั่ง
แล้วก็ฝากตำรวจทั้งคู่นะคะว่าอยาก

รายละเอียดตกลงจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ว่าจะสอบปากคำพยานบุคคลเพิ่มเติม